จากคุณวรุชาเจอมูลนะครับก็จะเป็นความเคลื่อนไหวนะครับของการประกาศอันดับมือวางนะครับซึ่งรายการต่อไปเนี่ยจะมีรายการที่ออสเตรเลีย ในเดือนมิถุนายนนะครับก็มีโควต้าโอลิมปิกเป็นเดิมพันเหมือนกันรายการนี้ถ้าเกิดเราได้แชมป์เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันสำหรับโควต้า ครับ
นะครับติดตามจากรายงานครับ การห่างหายจากศึกวอลเลย์บอลชายหาดรายการใหญ่ระดับเอเชียและระดับโลกมายาวนาน สี่ถึงห้า เดือน
ทำให้การสะสมคะแนนของนักตบลูกยางชายหาดสาวไทยต้องหยุดชะงัก
จึงส่งผลให้การคว้าสิทธิ์ไปโอลิมปิกเกมที่บราซิลปีนี้
ด้วยวิธีการจัดอันดับโลกทีมชาติไทยแทบไร้ลุ้น
หัวหน้าผู้ฝึกสอนวอลเลย์บอลชายหาดหญิงทีมชาติไทยย้ำชัดโอกาสหนึ่งเดียวที่ไทยจะไปบราซิล

จะต้องผนึกกำลังคว้าแชมป์ศึกวอลเลย์บอลชายหาดเอเชียนคอนติเนนตัลคัพรอบชิงชนะเลิศ
ที่นครซิดนี่ประเทศออสเตรเลียเดือนมิถุนายนนี้
ผมมองดูว่าโอกาสของเราก็มีสูงพอสมควรเพราะว่าทีมหนึ่งกับทีมสองเราเนี่ยเราใกล้เคียงกัน
ดังนั้นผมคิดว่ามันต้องดีทั้งสองทีมนะครับทั้งทั้งทั้งทีมหนึ่งและทีมสองแต่ละประเทศเนี่ยก็จะมีประเทศที่เขาดี อย่างทีมเดียวเนี่ย
โอกาสของเราก็ยังพอพอมีอยู่สูงพอสมควรนะครับในเรื่องของการคัดทวีปเอเชียครับผม
แต่สิ่งสำคัญที่จะได้รับจากการร่วมแข่งขันรายการ
คือการประลองยุทธ์กับเหล่ายอดฝีมือระดับเอเชียที่คาดว่าอาจจะได้เจอกันอีกที่ออสเตรเลีย
และถ้าทำผลงานได้ดีทั้งสองรายการนี้
ไทยจะเก็บสะสมคะแนนได้มากพอที่จะเป็นมือวางอันดับดีๆลุ้นเจอคู่แข่งขันที่ไม่แข็งแกร่งมากนัก
หวังกรุยทางไปสู่การคว้าแชมป์ที่ออสเตรเลียเพื่อสิทธิ์ไปโอลิมปิกที่บราซิลโดยอัตโนมัติ
เราก็พยายามเก็บรายละเอียดที่เราต้องแก้ไขไปทุกแมทที่เราไปแข่งให้ได้ค่ะ
เราไปถึงตอนคัดเราก็จะทำให้เรารู้ตัวเองแล้วก็ไปแก้ในตอนนั้นได้
ความมั่นใจก็ตอนนี้มีเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะก็ จะพยายามฝึกซ้อมหาแนวทางหาวิธีวางแผนเกมให้ดีมากขึ้น
แล้วก็จะพยายามทำข้อที่เสียแล้วจะปรับนำมาใช้ให้ดีที่ขึ้นในสนามที่สองสนามต่อไปนี่ค่ะ
มันจะมีคู่แข่งก็คือจีน จีน ญี่ปุ่น มโนวาตู คาซัคสถาน เนี่ยค่ะ แล้วก็ไทยอยู่อยู่ห้าทีมเนี้ยค่ะ
เราเราต้องดูก่อนว่าทีมไหนที่เขาอาจจะไปเก็บคะแนนแล้วได้ไปแล้วเราต้องกลับมาดูอีกทีหนึ่ง
ต้องมาวางแผนอีกทีหนึ่งตอนนี้ถามว่าหนักไหมในห้าทีมนี้หนักมาก
หนักหนักคือมันจะออกอะไรก็ได้คือคือมันจะเราเดาอะไรไม่ได้เลยค่ะตอนนี้คือฝีมือมันเท่าเทียมกันหมดเลย
นั่นหมายความว่าจะเป็นเราก็ได้เหมือนกัน ใช่จะเป็นเราก็ได้ค่ะ เราก็ได้เขาก็ได้ตอนนี้ค่ะ มนุชาเจอมูลข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน